มาดูเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมอาหารนะคะ
อาหารที่จะขายได้ดีประสบความสำเร็จเรื่องของนวัตกรรมนี้มีส่วนช่วย
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
บอกว่านวัตกรรมอาหารช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ถึงร้อยเท่าทีเดียว
แล้วก็ยังเปิดเผยตัวเลขในปีที่ผ่านมาด้วยว่า
เอกชนก็ลงทุนเรื่องการวิจัยอาหารมากกว่าหมื่นล้านทีเดียว
อัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีบอกว่า
อุตสาหกรรมอาหารเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลัก
ที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศค่ะ
ปีที่ผ่านมาการส่งออกอาหารไทยมีมูลค่าสูงถึง เก้าจุดเจ็ด แสนล้านบาท
คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดแปด ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดของประเทศนะคะ
โดยไทยเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
และเป็นอันดับสิบสองของโลกในการส่งออกอาหาร
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะก็คาดว่า
มูลค่าการส่งออกอาหารไทยจะเพิ่มสูงขึ้นถึง สิบจุดห้า ล้านล้านบาท

จะมีมูลค่าส่งออกอยู่ในห้าอันดับแรกในตลาด
อย่างเช่นข้าวไก่แปรรูปอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป
กุ้งแช่แข็งและแปรรูปและเครื่องปรุงรส
แต่ถ้าหากว่าเรายังเน้นการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหาร
รูปแบบวัตถุดิบแล้วก็การแปรรูปขั้นต้นเนี่ย
ในอนาคตอุตสาหกรรมอาหารไทยอาจจะไม่เติบโต
หรือไม่สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนในตลาดสากลนะคะ
โดยเฉพาะพฤติกรรมและความต้องการของผู้บริโภคนั้นหลากหลายมากขึ้น
ผู้ประกอบการเองก็ต้องเร่งปรับตัว
นำนวัตกรรมเข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์
และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า
ซึ่งจะเป็นที่ต้องการของตลาดโลกด้วย
และมีการสำรวจข้อมูลการวิจัยพัฒนาของภาคเอกชนในปี สองพันห้าร้อย
พบว่าภาคเอกชนลงทุนวิจัยพัฒนารวมทั้งสิ้นประมาณ หกหมื่น ล้านบาท
โดยอุตสาหกรรมอาหารมีการวิจัยลงทุน
ที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาสูงสุดในภาคผลิตของประเทศ
ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
ก็แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย
เริ่มปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การดำเนินงาน
เพื่อผลิตพัฒนาอาหารให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
โดยนวัตกรรมอาหารจะช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ

ผลิตภัณฑ์อาจจะเพิ่มได้มากถึงสิบเท่าหรือร้อยเท่าค่ะ
อย่างเช่นการพัฒนาอาหารเพื่อสุขภาพ
อาหารพร้อมทานอาหารฮาล้าน
อาหารที่เน้นประโยชน์เฉพาะ
และสารสกัดจากวัตถุดิบอาหาร
คือสินค้าเหล่านี้ถ้ามีการพัฒนานวัตกรรมอาจจะขายได้ดีขึ้นค่ะ
ดังนั้นทางภาคเอกชนภาครัฐก็ร่วมมือกัน
รวมถึงทางด้านสถาบันการศึกษาด้วย
เขาก็บอกว่านี่เป็นโอกาสอันดีนะคะที่ทั้งสามหน่วยงาน
จะเป็นพี่เลี้ยงให้ผู้ประกอบการในทุกระดับ